เวลาที่มีฟุตบอลแมชสำคัญเนี่ยนะคะ
ไทยรัฐก็ร่วมกับปรายศนีย์ไทยในการจำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก

แม่สาวปริศนีย์หนุ่มปริศนีย์เนี่ยเขางัดกลยุทธ์มา
สายย่อสายโยกสายฮามาเบิร์ตเลย
เพื่อที่จะขายปรายศนียบัตรให้หมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับ
ไปดูลีลากันกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ ครับ
โยกโยกโยก อ้าว สายโยกก็มา
ลีลายักย้ายสายสะโพกสุดพริ้วไหว
ของพนักงานปรายศนีย์ไทยในชุดเมดเล่แฟนซี
ผสมผสานสไตล์นานาชาติ
ทั้งชาติที่เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลยูโร
และกองเชียร์สไตล์แบบไทยๆคละเคล้ากันไป
อะเอาเป็นว่าเรียกรวมง่ายว่าแคทวอล์กสายหาค่ะ

ไม่คือ ใส่ใส่ชุดว่ายน้ำก็ขายปริญญาบัตรได้
หรือเซ็นเซ็นเซ็นเขียนทายทายบอลได้
อันนี้อิตาลีชอบอิตาลี
แล้วก็อันนี้เป็นสไตล์แบบประยุกต์ครับประยุกต์ไทยไทย

ฟุตบอลก็ต้องมีถุงเท้าแบบให้ดูว่าเป็นกิจกรรมฟุตบอล
เชียร์เจ้าภาพอยู่แล้วครับใจชอบนัสลี่อยู่แล้วด้วยครับ
นัตลี่นี่ใครครับ อยู่อยู่

จริงแล้วก็เป็นเยอรมันที่เราชอบ

ไม่ใช่เตะไม่ใช่เตะผมนะครับเตะบอล เตะได้เลยครับ
พร้อมเหล่านางแบบนายแบบเหล่านี้นะคะ

สร้างสีสันตลอดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพัน
เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมสนุกลุ้นโชค
ผ่านไปรษณียบัตรทายผลว่า
ทีมใดจะได้เป็นแชมป์ในครั้งนี้
ไปรษณีย์ไทยจัดพิมพ์ไปรษณียบัตร
ทายผลฟุตบอลยูโรถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับ
แถมยังมีสำรองอีก ยี่สิบ ล้านฉบับค่ะ
เพราะมองว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
ประชาชนก็จะให้ความสนใจกันมากกว่า
การแข่งขันเมื่อสี่ปีก่อน
จากกระแสกีฬาที่กำลังมาแรง
และก็จะเป็นแรงจูงใจนั่นเองค่ะ
ความนิยมในเรื่องของกีฬามีเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น เทนนิส
ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันหรือว่าวอลเลย์บอล
คิดว่ากระแสในเรื่องของการกีฬาเนี่ยมันแรงนะคะตอนนี้
เราก็คิดว่าการทายผลฟุตบอลยูโรเนี่ย
มันน่าจะคึกคักคึกคักมาก
ตัวนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ช่วยส่งเสริมนะคะ

ปีนี้ยังคงความร่วมมือกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช่นเคยค่ะ
โดยปรายศนียบัตรก็จะจัดส่งมายังสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และทุกฉบับก็จะอำนวยความสะดวก

ถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ

มูลค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ความร่วมมือระหว่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและปรายศนีย์ไทย

ฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโลก
เริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบสอง
และแต่ละรอบนะคะยอดขายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากหลักสิบล้านฉบับสู่ระดับร้อยล้านฉบับค่ะ
และหากว่าทำได้ตามเป้านะคะ
ปีนี้ก็จะถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการในการทายผลฟุตบอลยูโรค่ะ
ส่วนปรายศนียบัตรจำหน่ายในราคาฉบับละ สอง บาท

เริ่มส่งได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม
และเพื่อสร้างบรรยากาศให้คึกคัก
ทุกที่ทำการปรายศนีย์ก็จะมีการตกแต่งด้วยธงชาติของประเทศที่เข้าชิงชัย
และให้พนักงานสวมเสื้อทีมฟุตบอลในแมตช์การแข่งขันครั้งนี้
ไปจนจบการแข่งขันเลยล่ะค่ะ
ปรายศนีย์ไทยยังมีโอกาสทำรายได้จากการขายสแตมป์ที่ระลึก
คอลเลคชั่นพิเศษยูโรโกสิบห้า ดวง สิบห้า ดีไซน์
รวมแชมป์จากอดีตถึงปัจจุบันชุดละ สี่สิบห้า บาท
จะเริ่มจำหน่ายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน